ชื่อจริงแต่ละคนเป็นยังไงของผมชัดเจน
คุณชนะชอช้างนอนหนูสละอะ

แต่ละคนมีชื่อจริงที่แตกต่างกันออกไป
คุณเคยเจอชื่อจริงชื่อแบบนี้ไหม
แล้วบอกผมหน่อยสิว่ามันอ่านว่ายังไงครับเนี่ย
อ้าว คุณสองคนคุณคุณอ่านเลยคุณน้องใบตอง โอ้โห ดิฉัน อ่านได้ดิฉันก่อนใช่ไหม ค่ะ
ชื่อใช่ไหมชื่อคนที่เกิดวันจันทร์มักจะไม่มีสละ
เหรอโอ้นี่ความรู้ใหม่อีกแล้ว

นี่เอางั้นแต่ไปถามเขาก่อนไหม
คุณพ่อคุณแม่อยากรู้จริงเลยนะครับ
คือชื่อแปลกแบบนี้ก็ไปเจอกับตัวคุณพ่อคุณแม่

คุณกันตะพลรักพงศ์และคุณจิรภาเป็งทา

คุณแม่น้องครับก็บอกว่ามีลูกสาวสองคน
คนหนึ่งคนพี่ชื่อลัลลาลิน
ชื่อเล่นแล้วกัน เอิงเอย ชื่อว่า
น้องเอิงเอยละกันง่ายดี
สี่ปีสิบเดือนฮะ ส่วนอีกคนนะฮะ ค่ะ
อายุหนึ่งปีสิบเดือนที่เล่นอุ๋งอิ๋ง
เอิงเอยกับอุ๋งอิ๋ง แบบนี้ละกัน
แต่ว่าเออแต่ดูไปดูมามันก็แปลกกว่าชื่ออื่นนะ
แล้วก็คิดกันว่ามันก็เป็นความหมายที่ดี
แล้วความหมายที่ว่ามันคืออะไรอะคุณแม่เล่าให้ฟังทีฮะ
รอเรือหกตัวนี่คือแปลว่าความรักของคนทั้งหกค่ะ
ก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายค่ะ
เป็นความรักที่เอามารวมกันค่ะแล้วก็เป็นเป็นตัวน้องค่ะ
ลาลาลินนี่แปลว่าเด็กหญิงผู้น่ารักค่ะ
ว้าว เป็นไงที่มาของรอเรือหกตัวก็คือความรักของคนทั้งหกภายในบ้าน อืมนี่ไง จะอ่านว่ารักรักรักรักรักรักรักอยากจะพูดแต่รักรักรักรักรัก ก็ได้เหมือนกันนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายครบ ความหมายเออก็ได้เหมือนกัน
ใช่ไหม รอเรือมันย่อมาจากว่ารักไง ไม่ได้ย่อมาจากว่ารั่ว
นะ ของดิฉันน่ะอาจจะรั่วแต่ของคุณน่ะรักคำว่ารักนี่เคยพูดยัง เคยพูดแล้วเขาพูดออกมาอย่างจริงใจเราแบบเค้นออกมาจากตับไตไส้พุงแล้วก็พูด รักออกมา อันนั้นพูดหรือ ออกมาคะ วิธีการบอกรัก
คุณใช้วิธีการเค้นแล้วก็บรุษเหรอคะโอ้โห แล้วแต่คุณเถอะนะ มันเค้นออกมาไง